บอกเลยว่าน้ำตาตกอกหักยังไม่พอยังโดนคนตราหน้าว่าเป็นลูกสาวหน้าเงินอีกนะคะ
สำหรับน้องเฟิร์นลูกของพ่อรงนั่นเองนะคะก็เลิกรากันไปกับแฟนหนุ่มเอ่อ
เคน เลิกไป คุณเคน ลูกครึ่งญี่ปุ่นเคนฮาเซกาวานเอง
ปมเหตุเนี่ยหลายคนเมาส์มอยกันอันนี้ข่าวลือนะคุณ
บอกว่าคุณพ่อตลกดังจตุรงมกจกเนี่ยมีการโพสต์ภาพลูกสาวเนี่ย
โสดหมัดกับลูกชายกับผู้ชายคนนี้นะคะกับคุณเคนเนี่ย
พร้อมข้อความว่าพี่สาวผมโสดนะครับใครจีบก็ได้
แต่ขอให้เป็นคนดีเป็นคนดีที่สำคัญมีเงินเยอะด้วย

โพสต์บอกว่าขอให้เป็นคนดีที่สำคัญมีเงิน
ก็เลยเข้าไปแบบว่าเออนะคะ
นี่มีอีกท่อนหนึ่งที่หลายคนจี้ใจบอกว่าใครรวยมีงานมีการดีเนี่ย
ที่ผมคุยกับคนนั้นก่อนเพราะพี่สาวผมชอบเงินจริงนะ
ไม่เชื่อก็ตามใจอันนี้น้องชายคุณเฟิร์นโพสต์
ลงแล้วแซวเล่นปรากฏคนเข้าไปด่าพ่อลงก็เลยเดือด
ด่าลามไปอินสตราแกรมของใบเฟิร์นด่าไปแบบอุ้ยขึ้นถึงพ่อถึงแม่
แล้วก็บอกว่าบางคนนะวิจารณ์เธอค่อนข้างรุนแรงว่าหน้าตาอย่างนี้ให้ฟรียังไม่เอา
บอกโอ้โหด่าเธออะไรขนาดนั้นนะฮะ
ล่าสุดค่ะคุณพ่อสายฮาตัดดราม่าด้วยการลบโพสต์ต้นเหตุเลย
ขึ้นไอจีสตอรี่บอกว่าลุงเนี่ยอยากให้ลูกได้แฟนดี
มีงานมีการมีฐานะก็ไม่ต่างอะไรกับพ่อคนอื่นแล้ววะ
แต่พวกเองพวกคนส่วนน้อยเนี่ยกลับมาด่าลูกลุงว่าหน้าเงิน
มาด่าลุงดูถูกคนจนตักกะป่วยมากอะลบโพสต์ไปแล้ว
เบื่อแฮสแท็กตักกะป่วยนะคะคุณเฟิร์นก็มีการโพสต์
อินสตราแกรมร่ายยาวลงมาอีกทีว่าเออคุณพ่อเขาเนี่ย
เป็นแบบนี้อยากได้ให้แบบลูกได้คบกับคนดี
ซึ่งก็น่าจะเป็นปกติหรือเปล่าแต่ว่าไม่ทราบว่าคุณพ่อบ้านอื่นเนี่ย
เป็นแบบนี้หรือเปล่าแต่โดยส่วนตัวเธอเนี่ยเธอเข้าใจคุณพ่อของเธอนะ
ที่มีความรักแล้วก็มีความหวังดีกับเธอนั่นแหละส่วนเหตุผลในการเลิกกันของเธอกับคุณเคนเนี่ย
บอกว่ายังไม่พูดอะไรแล้วกันเพราะว่าตอนนี้เธอเองก็เจ็บหนักทางใจอยู่เหมือนกันนะคะ
ก็เป็นกำลังใจทั้งคู่นะคะไม่ว่าจะเป็นคุณเคนแล้วก็ใบเฟย์ค่ะ